เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดระยองมีอุบัติเหตุรถกระบะหลับในเสียหลักตกลงข้างทาง
แล้วก็พุ่งชนต้นยางพาราอย่างจังนะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยปลวกแดงใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถกระบะอิซูซูดีแม็กสีดำเพื่อช่วยเหลือนายนพรัตน์ดุลสุขอายุ ยี่สิบสี่ ปี คนขับที่ถูกอัดติดคาซากรถ หลังเสียหลักพุ่งชนต้นยางพาราริมถนนสายวังตะผินบ้านสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองโดยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจึงช่วยเหลือออกมาได้พบว่าผู้บาด
มีเลือดไหลออกมาจากศีรษะและใบหน้า
ก่อนเกิดเหตุเห็นนายนพรัชขับรถกระบะคันนี้
มาจากถนนสายปลวกแดงโรงน้ำตาล
แล้วเลี้ยวเข้ามาในซอยที่เชื่อมสายวังตะผินด้วยความเร็ว

แล้วชนกับต้นยางพาราอย่างจัง
บนถนนสายเอเชียตะบนจระเข้ร้องอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
มุ่งหน้าจังหวัดนครสวรรค์ หน้ารถกระบะพังยับเยิน

ตรวจสอบพบนายเวทีดวงดาวอายุ สามสิบเก้า ปี
เสียชีวิตติดอยู่เบาะที่นั่งข้างคนขับ
มีบาดแผลฉีกขาดที่ลำคอใบหน้ายุบ
กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางนำร่างออกมา
ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรพบศพนายปราโมทดวงดาว
กระเด็นตกจากรถกระบะศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตอยู่กลางถนน
และยังมีผู้บาดเจ็บที่นั่งมากับรถกระบะคันนี้อีกสามคน
ตำรวจสอบสวนคนขับรถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดตามใบหน้าระบุว่า
เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อไปทำงานที่จังหวัดพิศนุโลก
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
รู้สึกตัวอีกทีรถก็ชนท้ายรถบรรทุกสิบล้ออย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุ
หลวงสายวัดหาดสำรานดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ตายไม่ชินเส้นทางจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ปิดท้ายด้วยอุทาหรณ์สำหรับน้องๆหนูๆที่ชอบกินลูกชิ้น

ถูกไม้ลูกชิ้นปิ้งแทงปากเสียบติดใต้ลิ้น
บาดเจ็บสาหัสกู้ภัยจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ตาของเด็กชายวัยแปดขวบระบุว่า
หลังจากขี่รถจักรยานยนต์รับหลานชายกลับจากโรงเรียน
ระหว่างทางหลานบ่นหิวข้าวจึงซื้อลูกชิ้นปิ้งให้กิน
แต่เมื่อมาถึงสี่แยกรถชนกับรถจักรยานยนต์คู่กรณี
จึงเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นล่าสุดอาการของเด็กชายเคราะห์ร้ายปลอดภัยแล้ว
แต่ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะเสี่ยงติดเชื้อ
เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนผู้ปกครองให้เพิ่มความระมัดระวัง
ในการซื้ออาหารที่มีวัสดุแหลมคมให้ลูกหลาน
ไม่เช่นนั้นอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้